ต้องขับรถทางไกลขับรถต่างจังหวัดกลับภูมิลำเนาหรือไปเที่ยวก็ตามเนี่ย
เช็คดูหน่อยว่าคุณพักผ่อนเพียงพอหรือเปล่า
เช้ามืดที่ผ่านมาคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมมีรถบัสโดยสาร
โดยสารเข้ามาสิบกว่าคนปรากฏว่าคนขับหลับใน ค่ะโอ้
แล้วผู้โดยสารคนอื่นก็หลับตื่นหลับตื่นอยู่ตื่นตกใจเลยครับ
เพราะว่าไปพุ่งชนต้นไม้ข้างทางฮะ นี่ครับสภาพเป็นแบบนี้เลยฮะ
เช้ามืดที่ผ่านมาตีห้าครึ่งครับเจ้าหน้าที่ กู้ภัยก็รับแจ้งอุบัติเหตุว่า ค่ะ
รถบัสประจำทางสายกรุงเทพจันทบุรี ประสบอุบัติเหตุและมีคนเจ็บเยอะเลย
รถไปชนต้นไม้ข้างทางช่วงบริเวณถนนสายสามสี่สี่ หลักกิโลเมตรที่ยี่สิบหกครับ
คุณผู้ชมดูสิผู้โดยสารเนี่ยเขาเรียกว่าไหลกองมามารวมกันด้านหน้ารถเลยครับค่ะ
ไปชนติดกับต้นประดู่ขนาดใหญ่สูงประมาณสิบเมตรครับ
คนขับชื่อว่านายนารินศักดิ์อายุสี่สิบสามปีถึงขนาดว่ากระเด็นจากตัวรถนะคุณผู้ชม
มานอนอยู่ที่พื้นหญ้าแล้วฝั่งประตูด้านคนขับ โอ้โหแล้วตัวเจ้าตัวเนี่ยเจ็บที่ขาซ้ายด้วยครับ
ยังเบลออยู่ กู้ภัยก็นำตัวผู้โดยสารที่บาดเจ็บที่ติดอยู่ในรถ สิบสาม คน
ออกมาจากตัวรถครับส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากนี่คนขับฮะโอ้โหนอนแอ้งแม้งหมดสภาพเลยคุณผู้ชม
มีผู้โดยสารคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังนะระหว่างนั่งรถมาจากจังหวัดจันทบุรี
ก็หลับตื่นนี่แหละแหม่มันช่วงเช้ามืดไง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเขาได้ยินเสียงรถเบรกเอี๊ยดดังเลยนะเขาตกใจตื่นครับ
แล้วก็เห็นว่ารถเนี่ยวิ่งไปชนต้นไม้ข้างทางผู้โดยสารคนอื่นกระเด็นจากหลังรถมากองกันหน้ารถเลย
เหรอมีแว้งมีบัตรมีเป๋มาไหมไม่มี
กติเนอะ ขับเร็วไหม เหรอ
ครับ หลับไหม หลับอยู่ แล้วก็มีเสียงดังตูม ลงไปอยู่อย่างนั้นแล้ว ครับ อ่าอ่า

นั่งรถมาจาก

ส่วนใหญ่ก็ยังเบลอๆยังสลึมสลือกันอยู่เลยนะคุณผู้ชมฮะ
เจ้าหน้าที่ก็นำคนเจ็บครับไปส่งโรงพยาบาลจะได้ตรวจอาการอย่างละเอียด
ส่วนสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุตำรวจก็คาดว่าคนขับรถนี่แหละน่าจะหลับในครับ
แต่เดี๋ยวต้องสอบสวนพยานแล้วก็คนขับอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ